กลับไปดูกลับไปดูเรื่องของหวยสามสิบล้านกันสักนิดนึง
ก่อนหน้านี้เราดูเรื่องของพยานไปแล้ว
เรื่องของการเตรียมความพร้อมของตำรวจ
แถลงข่าวหมายจับออกหมายอะไรต่าง
ช่วงนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของฝากฝั่ง
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลย

เมื่อวานนี้นะคะความเคลื่อนไหวของหมวดจรูน
เดินทางไปไหว้พระนะคะ
ที่ไปไหว้หลวงปู่รุ่งที่วัดท่ากระบือ

แล้วก็ไปพร้อมกับทนายสิทธา
นะคะก็นี่แหละค่ะพากันไป

หลายคนบอกเป็นเคล็ดหรือเปล่า

ของชาวจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้นเอง

ไม่ได้มีคือบางทีเวลาเราไปไหว้พระอะไร
จะมีจุดประสงค์อย่างเทพทันใจหรือหลวงพ่อทันใจอะไรแบบนี้
อันนี้คือมีจุดประสงค์การบนบานสารกล่าวต่าง
แต่ที่มาวัดนี้ไม่มีอะไรมาก
ก็คือเป็นที่เคารพสักการะเท่านั้นเองทนายบอก
จุดทูปสามดอกนะครับ เนี่ยค่ะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะปิดทองตรงไหน

ปิดทองพระอีกรูปหนึ่งก็ปิดที่อกด้านขวา
แล้วก็มีการเอาศีรษะเนี่ย
ไปอยู่ที่เท้าของหลวงปู่รุ่งนะฮะ
เพื่อให้พรให้ศีลเนี่ยนะครับ
ประมาณนั้นหลังจากที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวก็ต้องขอสัมภาษณ์กันหน่อย
ดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยจะพูดอะไรวันนี้
ช่วงนี้คนที่พูดเป็นหลักก็คือทนายตั้มทนายสิทธา
หมวดจรูนจะพูดนิดเดียว
เมื่อวานนี้นะคะได้สัมภาษณ์ทนายสิทธาเนี่ยได้กล่าวถึงประเด็นเกี่ยวกับคนที่ชื่อฟ้า ครับ
คนที่ชื่อฟ้าเป็นคนสนิทของครอบครัวของคุณครูปรีชา
แล้วคุณฟ้าเนี่ยอ้างว่ามีคลิปที่หมวดจรูนยอมรับว่าเก็บลอตเตอรี่ได้ อืม
อันนี้ถ้ามีจริงก็สำคัญเหมือนกันนะ
ถ้าเขายอมรับนะพร้อมขอแบ่งเงินคนละครึ่ง
โดยบอกว่าถ้ามีคลิปจริงหมายถึงทนายบอกว่า
ถ้าคุณฟ้ามีคลิปจริงตอนนี้ตำรวจกำลังจะออกไม้จับอยู่แล้วนะ
จ่ออยู่แล้วนะว่าใครจะเป็นคนผิดใครจะเป็นคนถูกใครจะเป็นเจ้าของ
ถ้ามีหลักฐานเด็ดแบบนี้จริงให้เอามามอบให้กับตำรวจ
เอาไปมอบให้เลยสิจะช้าอะไรล่ะ
จะช้าอะไรเขาจะได้เก็บหลักฐานไว้ในคดี
แล้วคุณจะเก็บหลักฐานไว้เองทำไม

ถ้าจะทำอะไรรีบไปทำก่อนที่เขาจะออกหมายจับนะคะ
ขณะที่หมวดจรูนบอกว่าตอนนี้ได้แต่รอนะ
รออย่างเดียวว่าผลจะออกมาแบบไหน
เพราะจนป่านนี้ยังไม่รู้สำนึกคงไม่มีอะไรจะฝาก

ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ไหว้หลวงปู่รุ่งเรียบร้อย ครับ
ก็รอรออย่างเดียวเลย
ว่ายังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมายังไงนะ
ก็รอ ฟังพร้อม

สุดมีประเด็นของคนชื่อฟ้าค่ะเขาออกมาพูดว่าเขามีคลิปเสียงว่า
ลุงยอมรับว่า ลุงเก็บได้แล้วก็
อันหนึงคือบอกว่าลุงเป็นคนที่เป็นคนไปขอแบ่งกับครูปรีชาเองสิบห้าล้านนะคะ ก็ฟัง

ผมก็อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนทุกคนนะผมว่านะ
คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดเรื่องคลิปอะนะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังจะออกหมายจับอยู่แล้วนะครับ

เขาบอกว่าผิดเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ฉะนั้นถ้ามีหลักฐานเด็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็เอาไปมอบให้กับตำรวจซะนะครับ
เพราะว่าวันสองวันนี้เขาอาจจะถูกดำเนินคดีก็ได้

ไม่เลยครับวันนี้ก็มาทำบุญด้วยจิตใจที่แจ่มใสกัน

เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

ไม่ได้ไปเอาของใครมาอย่างที่ถูกแอบอ้างนะครับ

เนื้อหาที่เราจะเปิดใจพรุ่งนี้ค่ะ
ประเด็นหลักที่อยากให้สังคมจับตามุมมองคืออะไรคะ

คุณลุงมีอะไรอยากจะฝากถึงครูปีชาไหมคะ
เหมือนโค้งสุดท้ายวันนี้แล้วค่ะ ก็คง

สัมภาษณ์แล้วเรียบร้อยเป็นสัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย

เพราะทั้งทนายสิทธาทนายตั้ม
หมวดจรูนจะมีงานร่วมกัน

จัดขึ้นที่เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนสมุทรสาครนั่นแหละ

ก็จะมีการขึ้นเวทีของทั้งสองคนด้วยในงาน

ไปร่วมงานกันอย่างคับข้าง

ไปรอร่วมปิดงาน

โครงการพี่สอนน้องให้เป็นคนดีของสังคม
ที่เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนเนี่ยนะฮะ
ก็เริ่มต้นกิจกรรมตั้งแต่เก้าโมงเช้า

ทนายตั้มกับหมวดจรูน
จะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าคุณ

แต่ว่าทีนี้ถามว่าจะติดตามข่าวไหม

มีพูดแน่นอน สิบหก นาฬิกาที่มูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนนะคะ
จะมีการเปิดแถลงถึงรายละเอียดทั้งหมด

และเปิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อนะ